อีกหนึ่งเหตุเป็นเรื่องของอาชญากรรมคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพียงทำร้ายร่างกายให้บาดเจ็บ

เสื้อส้มเนี่ยค่ะเดินไปปุ๊บแทงคอ
แล้วก็เดินออกไปเลยครับหน้าตาเฉย
ก็เลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโซเชียลออกมาร้องความเป็นธรรมหน่อย
บอกว่าแห่คดีนี้น่าจะโทษหนักกว่านี้นะ
นะฮะอันนี้เป็นคลิปที่ถูกปล่อยในโซเชียลนะครับ
ก็เป็นวินาทีที่ชายเสื้อดำคุณผู้ชม
อันนี้คือเจ็บแล้วนะนี่คือเสื้อส้มคนก่อเหตุ
เดินเข้ามาครับแทงเข้าไปเลยฮะ
นี่ เดินหนีไปเลยครับ แล้วก็เดินหนีไปเลย
คือเพื่อนที่นั่งอยู่ในวงก็พยายามจะวิ่งไปตามจับนะคะ
แต่แต่คือไม่ทันจับตัวไม่ได้ต้องช่วยช่วยคนเจ็บก่อนด้วยนะ

ก็เกิดขึ้นที่หน้าร้านสนุกเกอร์ครับ
จากนั้นชายเสื้อส้มอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมาหยุดหน้าร้าน
เอาจังหวะเผลอปรีเข้ามาควักมีดแทงเข้าไปที่ชายเสื้อดำ
ที่คอนะฮะทำให้ชายเสื้อดำเนี่ยล้ม
ชายเสื้อส้มก็เดินหนีออกไป
ชายเสื้อดำเองก็มาเดินขอความช่วยเหลือจากคนที่เห็นเหตุการณ์
บางคนก็วิ่งตามไปจับคนที่ก่อเหตุ

ก่อนที่เหตุการณ์ดังกล่าวจะถูกนำไป

แต่ว่าตำรวจแจ้งข้อหาเพียงแค่ทำร้ายร่างกาย

หมดเงินรักษาไปสามแสนบาทนะครับค่ารักษานะฮะ
ล่าสุดคู่กรณีก็จะมาทำร้ายอีกคน
ซึ่งก็มีคนเข้าไปแสดงความเห็นมากมาย
ส่วนใหญ่บอกว่าตำรวจควรแจ้งข้อหา
พยายามหรือว่าเจตนาฆ่า

บางคนก็แบบแปลกใจทำไมตำรวจถึงทำคดีแบบนี้นะฮะ

ประไนสุวรรณศรีชายเสื้อดำที่เป็นผู้ถูกแทง
เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมา

มีนายคนุษภัยศาลธนากรหรือว่าเชษ
บุกเข้าไปใช้มีดพกแบบเฟืองครับ

จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก็แจ้งกับเพื่อนว่ามีโอกาสเป็นตายเท่ากัน
ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนดูอาการก่อน
เนื่องจากว่าไปโดนเส้นเลือดดำแล้วเส้นประสาทก็ขาดด้วยเหมือนกัน

ลึกมากทีเดียวนะฮะคือแผลยาวด้วยนะฮะ
ตอนนี้ก็รักษามาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
ก็จึงไปแจ้งความพร้อมให้กับปากคำกับตำรวจภูทรที่เมืองนครปฐม
กระทั่งพนักงานสอบสวนก็ส่งหนังสือแจ้งมาในขณะนั้น
ผู้ต้องหาได้มามอบตัวพร้อมกับรับทราบข้อกล่าวหาคือ
ข้อหาทำร้ายร่างกายจนทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
ทั้งที่ผู้ต้องหามอบตัวหลังจากที่ไปแจ้งความไม่นาน
แต่ว่าพนักงานสอบสวนเพิ่งจะแจ้งให้ทราบ
โดยรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
จึงเดินทางไปร้องเรียนกับผู้กำกับการสพเมืองนครปฐม
ต่ออะไรมาเลย แล้วก็เพิ่งมาเห็นว่าเป็นสำนวนสำนวนที่เขียนไป
ถามตำรวจตอนตอนที่ผมไปแย้ง
คำผมมันไม่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้มันมาเป็นคดีนี้ได้ไงไอ้เป็นสำนวนนี้ได้ยังไง

ที่ได้คุยกันกับทีมข่าวของเรา
ส่วนสาเหตุในการถูกทำร้ายอาจจะเกิดจากที่ผ่านมา
ผู้เสียหายอาจจะเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันกับนายสันตกฤษภัยศาลธนากรหรือว่าปอง
ซึ่งเป็นน้องชายของในเชศผู้ก่อเหตุ
จนทำให้ในเชศอาจจะไม่พอใจครับลงมือก่อเหตุ
แล้วก็ยังพบว่านายเชษเพิ่งจะพ้นโทษออกจากเรือนจำ
จากการก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงผู้อื่นเช่นเดียวกัน
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกธนาคมจันชาวนาพนักงานสอบสวนสพเมืองนครปฐมก็ระบุว่า
เมืองต้นแจ้งข้อหาไปเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนทำให้บาดเจ็บสาหัสนั้น
เพราะว่าแจ้งไปตามหมายจับเพื่อให้สารพิจารณายังไม่ได้รับผลการตรวจร่องรอยบาดแผล

ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวดำเนินคดี
เพราะว่าผู้ต้องหานั้นก็ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวชั้นศาลก่อนหน้านี้นะครับ